ก่อนที่บรรยากาศช่วงสงกรานจะผ่านไป
เราพาคุณผู้ชมย้อนวัยไปดูความน่ารักสดใสของน้องป๊อกแป๊กกันดีกว่า

เอาไปดูรูปกันแล้วคุณจะรู้เลยว่า
นี่น่ารักมากเลยนะคะ

สาวน้องลิซ่าก็ชื่อน้องป๊อกแป๊กนั่นเองนะจ๊ะ

เป็นภาพที่สมัยทั้งลิซ่าแล้วก็แบมแบมเนี่ย
เล่นสงกรานเมื่อหลายปีมาแล้วนั่นเองค่ะ

จะไปเข้าค่ายวายจีฝึกเป็นศิลปินเกาหลี
โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงกันขนาดนี้

แล้วแบมแบมก็โอ้โหแววหล่อมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
พูดถึงแบมแบมพี่แจ๊คว่าไปนะคะ

เจ้าตัวจะบินมาไทยนะคะจัดแฟนมิตติ้ง

เพราะว่าเขาเชิญเราไปนะจ๊ะ